อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ฟังแล้วก็เครียดเหมือนกันค่ะทำไมฮะ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องของภรรยาหลวงกับภรรยาน้อยภรรยาหลวงบุกไปตบภรรยาน้อยถึงคอนโด
วันนี้เราได้คุยกับทั้งสองฝั่งอืม
ทั้งฝั่งคนที่บอกว่าเขาเป็นภรรยาหลวง ครับ
และฝั่งคนที่ถูกเรียกว่าเป็นภรรยาน้อยด้วย
ลองไปดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาฟังเรื่องราวว่า
เรื่องราวนี้เนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไง

พี่คุย พี่
ไป ไปค่ะ

เฮ้ยแม่แม่แม่ ไป เออ แย่งผัวกู

กูด่าพ่อด่าแม่กู

กับผู้หญิงชุดชมพูและพี่รอปภที่ขั้นอยู่ตรงกลางนะคะ
คนที่บอกว่าเขาคือภรรยาหลวงเนี่ย
คือผู้หญิงเสื้อสีดำบุกเข้าไปเปิดศึกตบก่อนเลย
แล้วก็โอ้โหตบตีกันอุตลุดโวยวายกันเสียงดัง
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปบอกว่า
แย่งสามีเขาไม่พอยังด่าพ่อแม่เขาด่าลูกเขาด้วย
มีพี่รอปภนี่แหละค่ะที่เสียสละเอาตัวไปขั้นกลางเอาไว้
ไม่ให้เหตุการณ์มันบานปลายไปกว่านี้
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเจอกับผู้หญิงชุดสีดำก่อนนะคะ
เธอเล่าบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อน
เธอมีสามีเธอรับรู้มาว่าสามีนอกใจเธอไปมีภรรยาอีกคนนึง
ซึ่งก็คือเธอบอกว่าคือคนชุดชมพูเมื่อสักครู่นี้แหละ

เธอบอกว่าเธอรู้เพราะว่าฝ่ายหญิงเป็นคนโทรมาหาเธอเอง
เหยียดหยามเธอบอกอยู่ยังไงไม่รู้หรอว่าสามีไปมีเมียอีกคนนึงแล้ว
เธอบอกเธอไม่อยากรู้ต้องการอะไรถึงโทรมา
อีกฝั่งก็บอกฝ่ายชายเนี่ยเขากำลังตีตัวออกห่างจากเธอนะให้ไปคุยกันเอาเอง
สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอบอกเธอมารู้ว่าฝ่ายผู้หญิงที่โทรมาหาเธอ
ที่เธอบอกว่าเป็นภรรยาน้อยตั้งท้องลูกสองคนกับสามีของเธอ
หลังจากนั้นเธอบอกว่าฝั่งที่เป็นภรรยาน้อยเนี่ยโพสต์พาดพิงถึงลูกสาวคนโตวัยสิบสี่ปีของเธอ
ตอนนั้นลูกสาวเธอไม่สบายต้องรักษาตัวเกี่ยวกับภาวะเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
นอนโรงพยาบาลรักษาหมดไปสามแสนฝ่ายนั้นมาโพสต์พาดพิงถึงลูกสาวเธอ
เธอบอกว่า มีปัญหากับเธอ แล้วมาแช่งลูกเธอทำไม
ถึงขั้นฟ้องร้องคดีอาญากันไปเลยนะคะแล้วฝ่ายคู่กรณีโดนปรับไปสองหมื่นบาท
และถูกเตือนห้ามโพสต์อะไรแบบนี้ด้วย แต่เธอบอกว่าอีกฝ่ายก็ยังไม่ยอมหยุด
ยังโพสต์ข่มขู่ทำนองว่าเดี๋ยวจะเอาปัสสาวะไปสาดหน้าบ้านสาดหน้าเธอบ้างล่ะ
โพสต์รูปหลังจากที่ตัวเองคลอดลูกชายคนแรกบ้างล่ะ
ฝ่ายภรรยาหลวงเธอบอกว่าเธอเครียดมากถึงขั้นเคยคิดจะฆ่าตัวตาย
อะไรก็แล้วแต่อย่าให้อีกฝ่ายมาระรานเธอได้
สุดท้ายสามียอมจดทะเบียนกับเธอเพื่อให้เรื่องนี้มันจบปัญหาไป
แล้วก็รับปากว่าจะรับผิดชอบลูก
หลังจากนั้นเธอก็ไปปรึกษาทนายความนะคะ
เรื่องการฟ้องร้องให้เอาผิดภรรยาน้อยในคดีชู้สาว

คู่กรณีเรียกร้องค่าเสียหายสามแสนบาท

ตอนนี้อยู่ขั้นตอนรวบรวมหลักฐานใหม่เพื่อจะฟ้องร้อง
แต่ขณะเดียวกันเธอบอกว่าคู่กรณีก็ยังมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับสามีเธอมาโดยตลอด

ค่ะก็ยอมรับค่ะแต่ว่าในใจลึกคุณผู้หญิงทุกคนนะคะ
สามีนอกใจมันก็เจ็บปวดทุกคน
แต่คือเรายังคิดว่าเรายังอยากจะรักษาเขาไว้
อยากจะให้พ่อมีลูกอยากจะรักษาสถานภาพครอบครัว
ซึ่งครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็เราสร้างเนื้อสร้างตัวลำบากมาด้วยกัน
ตอนไม่มีอดมาด้วยกันค่ะแล้วพอสบายแล้วอะ
คือเราก็ยังอยากร่วมทุกข์ร่วมสุขต่อไปอะค่ะ
ทีนี้เธอบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏสามีติดโควิด
ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วค่ะเดือนพฤศจิกายน
เธอเนี่ยบอกว่าคือเหมือนสามีเนี่ยไปอยู่กับทางฝั่งคู่กรณี
แล้วเธอก็เดือดร้อนเรื่องว่าเอ๊ะไหนตกลงกันว่าสามีจะดูแลลูกใช่ไหม
แต่ไม่เห็นส่งเงินค่าดูแลดูลูกมาเลย
เธอก็เดือดร้อนเพราะว่าเธอก็ต้องจ่ายเรื่องค่าเทอมลูกอะไรต่างนานา
เธอก็บอกเธอถึงขั้นต้องเอาสร้อยทองไปจำนำจ่ายค่าเทอมให้ลูก
เธอก็เลยรู้สึกอยากจะตกลงกับสามีอีก
เพราะไหนบอกว่าคุณจะรับผิดชอบไงจะรับผิดชอบลูกของเราสองคนไง
แล้วนี่ทำไมคุณไม่ส่งเงินมาดูแลค่าดูแลลูกล่ะ
เมษายนที่ผ่านมาเธอเลยบอกอะขอไปคุยกับฝ่ายสามี

ไปพร้อมกับลูกวัยสิบสี่ปีไปคุยกับสามี

วันนั้นพอกลับมาเสร็จอ้าวคู่กรณีโพสต์ด่าลูกสาวเธออีกแล้ว

ทนไม่ไหวจริงที่มาว่าลูกเธอ

ถึงลูกสาวแล้วเธอบอกเธอทนไม่ได้
แล้วเธอบอกว่าสามียังมีการพูดกับลูกเหมือนฝากผ่านมาทางลูกให้มาบอกเธอว่าเหมือนกับให้เลิกมายุ่งวุ่นวายได้แล้ว

ตั้งใจจะรอคุยไปที่คอนโดที่สามีอยู่กับคนที่เธอบอกว่าเป็นภรรยาน้อยนั่นแหละ
แต่สุดท้ายไปถึงไม่เจอสามีเจอฝ่ายคู่กรณีซะก่อน
คู่กรณีก็วิ่งไปแจ้งรอปภไปบอกว่าเนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้มาอย่าให้ขึ้นมาอะไรประมาณอย่างนี้

ไปฟ้องรอปภเหมือนว่าเธอจะเข้าไปทำร้าย
บอกสุดทนแล้วนั่นคือฟางเส้นสุดท้าย
รับเธอเปิดก่อนเองเธอตรงเข้าไปแล้วตบก่อนเลย
แต่เธอบอกเธอก็โดนมือถือของฝั่งคู่กรณีตบหน้าตัวเองเหมือนกันนะ
เธอบอกว่าเธอยอมรับว่าสิ่งที่เธอทำมันผิด
ไม่ถูกต้องและไม่อยากให้ใครเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
แต่ใครไม่เป็นเธอไม่เข้าใจหรอก ไม่ไม่รู้สติตัวเองแล้วตอนนั้นคือแบบ

ก็ถามลูกว่าเอายังไงดีลูกลูกก็บอกว่ากลับบ้านเถอะแม่น้องรออยู่
พี่ก็นึกถึงลูกคนเล็ก บอกกลับบ้านเถอะแม่น้องรออยู่
ไม่รู้กลับทางไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามนั้นก็กลับมา

ตกลงพี่จะยังไงอยากทำยังไงต่อไป

แล้วก็รอเคลียร์ทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องเป็นราวสักที
แล้วเธอบอกว่าอยากฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับครอบครัวอื่นด้วย
ความรักพอมันมีสามคนแบบไม่เต็มใจขึ้นมาเนี่ย
มันก็กระทบกันไปหมดทุกชีวิตในครอบครัว
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่คอนโดที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
คอนโดที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยแหละค่ะอยู่ย่านศาลายาจังหวัดนครปฐม
ติดต่อไปยังผู้หญิงที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นภรรยาน้อยนะคะ

เธอพูดแค่ว่าเธอคือฝ่ายคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เธอจะฟ้องเธอจะเอาหลักฐานไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

ส่วนความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเธอก็ยอมรับว่า

โต้ตอบกันไปมาผ่านทางโลกโซเชียลมานานมากแล้ว
แต่แต่ละฝ่ายก็มีข้อตกลงเงื่อนไขต่อกันแล้ว
ทางฝั่งภรรยาหลวงก็รู้ดีว่ามีการตกลงกันยังไงเอาไว้
ถามว่ากังวลไหมที่เขาเอาเรื่องนี้มาออกข่าว

แต่ในส่วนของเธอเธอก็จะดำเนินการตามกฎหมายเหมือนกัน

ก็คือฝ่ายสามีที่น่าจะเป็นคนกลางในเรื่องนี้นะคะ

คือพี่ชายกับภรรยาที่เป็นภรรยาหลวง
เหมือนมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาค่อนข้างนานอะ

แต่สองฝ่ายมีลูกก็ไม่รู้จะยังไง
เขาบอกว่าฝ่ายสามีตอนนี้เองก็เครียด
แต่เขาก็ไม่ได้มีการมาปรึกษาว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง
แต่ที่แน่ที่เขาบอกเขายืนยันได้คือ
ลูกเขาจะรับผิดชอบ
ส่วนกรณีที่ฝ่ายภรรยาหลวงบอกว่า
พี่ชายไม่ส่งค่าเลี้ยงดูให้ลูกให้อะไรเนี่ย
ฝ่ายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องเขาก็บอกว่า
เมื่อเดือนเมษายนพี่ชายเธอยังให้เงินไปกว่าห้าหมื่นบาทอยู่เลย

แต่ที่ผ่านมาในฐานะลูกพี่ลูกน้องเธอบอกว่า
ก็เห็นว่าพี่ชายเธอหรือว่าตัวสามีเนี่ย
ก็ดูแลภรรยาหลวงแล้วก็ลูกทั้งสองคนอยู่นะ แล้ววันที่เกิดเหตุเราอยู่ไหมคะ ไม่อยู่ค่ะวันนั้นไม่ได้มาปกติจะมาเลี้ยงหลานที่นี่แหละ เนี่ยเปรียบเทียบหมาได้ไงคะ ใช่ไหม เปรียบเทียบได้ไงแล้วตัวเองเวลาเขาสวนกลับมั่งตัวเองโมโหก็ด่าลูกเขา ก็ด่ากันไปด่ากันมาใช่ป่ะเออ ก็คือทำให้อ๋อ แล้วนี้ล่าสุดเห็นว่าน้องไปแจ้งความแล้ว

ณตอนนี้คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นภรรยาน้อยที่ใส่ชุดสีชมพูในคลิปเนี่ย
ไปแจ้งความที่สพพุทธมนตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถามว่าเรื่องของฝ่ายชาย
ฝั่งผู้หญิงชุดชมพูรู้ไหมว่ามีภรรยาอยู่แล้ว
เธอบอกเธอรู้รู้ว่าฝ่ายชายมีภรรยามาหลายคนแล้วด้วย
แล้วเธอก็พูดบอกว่า
ได้ทะเบียนสมรสมาได้ยังไง

ต่างคนต่างอยู่เงียบน่าจะดีที่สุด

ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงงงไปหมดเลย